ครับกราบเรียนท่านประธานรัฐสภา
กับผมนายถากรตันทศิษย์ สมาชิก สภาผู้แทนราษฎร
แบบบัญชีรายชื่อ พรรคไทยสร้างไทย ในในฐานะ สมาชิกรัฐสภา
ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานรัฐสภาดังนี้ครับ
การให้รัฐสภาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้ง
เป็นนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
และมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น ไม่ใช่ญัตติ
จึงไม่สามารถนำข้อบังคับ
ตามข้อ สี่สิบเอ็ด ของการประชุมรัฐสภา
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาบังคับใช้ได้
ด้วยเหตุผลที่ผมจะขอ
เรียนชี้แจงเพื่อสนับสนุนดังต่อไปนี้
ข้อที่หนึ่ง การเสนอชื่อบุคคล
เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นการปฏิบัติตามมาตราหนึ่ง
และมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
และสอดคล้องกับข้อบังคับการประชุมรัฐสภา หมวด เก้า
ว่าด้วยข้อบังคับ ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า
ข้อบังคับของการประชุมรัฐสภา ในข้อ
เขียนแยกหมวดไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า
ในหมวดการพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีนั้น
เขียนแยกหมวดไว้ในหมวดที่เก้า
ซึ่งไม่ได้อยู่ในหมวดที่สอง ของการประชุม รัฐสภาแต่อย่างไร
หมวดที่สองของการประชุมรัฐสภาจะมีในส่วนที่

เสนอไว้อย่างชัดเจนว่าการเสนอยติ
จะต้องมีขั้นตอนในการทำอย่างไร
ตั้งแต่ข้อ ยี่สิบเก้า จนกระทั่งไล่เรียงมาถึงข้อที่ สี่สิบเอ็ด
ซึ่งเป็นสาระสำคัญว่าญัตติใดตกไปแล้ว
ห้ามนำยติซึ่งมีหลักการเช่นเดียวกัน
ขึ้นมาเสนอใหม่ในสมัยประชุมเดียวกัน
เว้นแต่ญัตติที่ยังมีได้มีการลงมติ
หรือ ยติที่ประธานรัฐสภาจะอนุญาต
ในเมื่อพิจารณาเห็นว่าเหตุการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไป
แต่ในข้อบังคับของการประชุม
เขียนหมวดเขียนแยกไว้อย่างชัดเจนว่า ให้บรรจุไว้ในหมวดที่เก้า
การพิจารณาให้ความเห็นชอบ
ซึ่งกำหนดไว้ในมาตราในข้อ
ผมจึงเรียนประการในข้อกฎหมายว่า
หลักทั่วไปของกฎหมาย ในเมื่อกฎหมายใด
เราไม่สามารถที่จะนำบทบัญญัติทั่วไปของกฎหมาย
มาบังคับใช้กับบทเฉพาะ ที่เขียนไว้อย่างชัดเจน

ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานต่อไปครับ

การพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรี
ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่งของรัฐธรรมนูญ
ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ต่อที่ประชุมรัฐสภา
เชื่อมโยงกับอะไรรู้ไหมครับท่านประธาน
เชื่อมโยงกับมากับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าและมา
และบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญมาตรา
ดังนั้นผมขออนุญาตกราบเรียนว่า
การดำเนินการดังกล่าวในครั้งนี้
เป็นการเสนอรายชื่อบุคคล

ซึ่งหากเป็นญัตติแล้ว
จะต้องเขียนไว้ในหมวดที่สองของการประชุมรัฐสภา
ขออนุญาตกราบเรียนนะครับเป็นเหตุผลที่หนึ่งนะครับ
เหตุผลที่สองนะครับที่อยากจะกราบเรียนท่านประธานนะครับ
เหตุผลที่สองนะครับ ที่เป็นเหตุผลที่ สำคัญนะครับ
ก็คือ ในข้อบังคับของการประชุมรัฐสภา
เราอาศัยอำนาจนะครับ ที่ออกข้อบังคับของการประชุมรัฐสภา
อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อย ห้าสิบหก วงเล็บสิบเอ็ด
และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ที่รัฐสภาได้ตราข้อบังคับของการประชุมรัฐสภาดังกล่าวไว้
ดังนั้นขออนุญาตกราบเรียนท่านประธาน ว่าข้อบังคับดังกล่าว
ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญ
และมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแต่อย่างใด
ดังนั้นจึงมีความชัดเจนว่าการเสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรีนั้น
ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับว่ากับ ระเบียบ วาระของการยื่นญัตติ
นายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประกอบกับมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตามรัฐธรรม
ดังนั้นในเมื่อรัฐธรรมนูลไม่ได้เขียนไว้อย่างไร
จะเสนอรายชื่อบุคคลดังกล่าว

ก็ได้ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องเป็นบุคคลที่อยู่ในข่ายที่กกตหรือกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนรับรองไว้
ผมขออนุญาตอ่านให้ท่านประธานฟังอย่างชัดเจนนะครับ ในมาในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อย
ให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณาให้ความเห็นชอบ บุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
จากบุคคลซึ่งมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา
และเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตรา
เฉพาะจากบัญชีรายชื่อของภาคการเมือง
ที่มีสมาชิกสภาผู้ที่มีสมาชิกได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร

มีหกพรรคการเมือง ที่ได้สมาชิกไม่น้อยกว่าร้อยละห้าก็คือจำนวน ยี่สิบห้า คน
เพราะฉะนั้นเนี่ยหกพรรคการเมืองเก้าชื่อ ผมดูมาแล้วนะครับ
พรรคการเมืองเก้าชื่อจะเสนอชื่อบุคคลดังกล่าวเป็นนายกรัฐมนตรี
จำนวนกี่ครั้งก็ได้จนกว่าจะมีการสัญหานายกรัฐมนตรีได้
ผมเล่าเหตุผลต่อไปอีกนะครับทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ครับ
ท่านมาดูในวรรคที่สองของ รัฐรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในมาตรา สองเจ็ดสอง ต่อเนื่องอีกนะครับ
มาตราสองเจ็ดสองเขียนไว้บอกว่า
ในระหว่าง ห้า ปี นับแต่วันที่รัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้
การให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ให้ดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อย
เว้นแต่การพิจารณาให้ความเห็นชอบตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วรรคหนึ่ง
ให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา
และมติที่เห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใด
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า วรรคสาม
ต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา

ในระหว่างเวลาวักหนึ่ง

แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
จากผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ
พรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตรา แปดสิบแปด

และสมาชิกทั้งสองสภา
รวมกันจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา
เข้าชื่อเสนอต่อประธานรัฐสภา

เพื่อไม่ต้องเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
จากผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ
พรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตรา

จัดให้มีการประชุมร่วมกันของรัฐ

และในกรณีที่รัฐสภา
มีมติด้วยเสียงไม่น้อยกว่าสองในสาม
ของจำนวนสมาชิกเท่าที่มีอยู่
ของทั้งสองสภาให้ยกเว้นได้

เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูล

ข้อบังคับของการประชุมรัฐสภา

ก็คือเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูล

ที่อยู่ในบัญชีรายชื่อที่กำหนดไว้แล้วที่เป็นนายกรัฐมนตรี
โหวตกันตามวักหนึ่งโหวตไม่ได้
ถึงจะต้องไปใช้นอกบัญชีรายชื่อ
ถึงบอกว่า ผมถึงบอกว่าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนี่เขียนไว้เนี่ย
จะเสนอรายชื่อกี่ครั้งก็ได้ซ้ำเมื่อไหร่ก็ได้
จนกว่าจะนอกบัญชีรายชื่อที่กำหนดไว้
ท่านมาดูนะครับในมาในข้อบังคับ
ของที่ประชุมรัฐสภา เขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับ
ข้อ หนึ่งร้อยสามสิบแปด จะไปสอดคล้องกับวรรคสอง ของ
วรรคสองของมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญ
มาตราหนึ่งร้อยสามสิบแปดเขียนไว้บอกว่า
ในกรณีที่ไม่อาจแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
ตามมาตราสองเจ็ดสองวรรคหนึ่ง
ของรัฐธรรมนูลไม่ว่าด้วยเหตุใด
และสมาชิกของทั้งสองสภารวมกันไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่
ของทั้งสองสภา เข้าชื่อเสนอยัตเข้าชื่อเสนอญัตตินะครับ
ต่อประธานรัฐสภาเพื่อขอให้รัฐสภา
มีมติยกเว้นไม่เสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรี
จากผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อพักการเมือง
แจ้งไว้ตามมาตรา แปดสิบแปด ของรัฐของรัฐธรรมนูญ
ให้ประธานรัฐสภาบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุม

ถ้าในกรณีที่จะต้องเสนอบุคคลที่อยู่นอกบัญชีรายชื่อ
ข้อบังคับหนึ่งร้อยสามสิบแปด เขียนไว้ชัดเจนครับ บอกว่าต้องทำเป็นญัตติ
แต่ในข้อหนึ่งร้อยสามสิบหก ไม่ได้เขียนไว้ครับ
สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าอย่างชัดเจน
เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบแปด กรณีเสนอนอกบัญชีรายชื่อต้องเสนอเป็นญัตติ
รัฐธรรมนูลทั้งกฎหมายเขียนไว้อย่างชัดเจน
คราวนี้นะครับ ผมมาเชื่อมโยงสุดท้ายแล้วนะครับ เหตุผลสุดท้าย
ท่านมาดูนะครับว่า เมื่อระยะเวลา ห้า ปี หลังจากนี้ผ่านพ้นไป
ก็คือหลังจากเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย
วุฒิสภาเนี่ยไม่ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะมาร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีต่อไปแล้ว
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะเป็นผู้โหวตนายกรัฐมนตรี
ท่านย้อนกลับมาดูนะครับว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เมื่อมาโหวตรัฐมนตรีจะอาศัยอำนาจเฉพาะ
ตามรัฐธรรมนูลมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เท่านั้น
ดังนั้นผมอนุญาตเรียนว่าในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อย
เมื่อโหวตดังกล่าวก็จะไปใช้ระเบียบนะครับ
ระเบียบการประชุม ของระเบียบระเบียบการประชุมนะครับ
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ระเบียบการระเบียบการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และแก้ไขเพิ่มเติมปรับปรุงแทนนะครับ
ดังนั้นขออนุญาตเรียนท่านประธานนะครับว่า ระเบียบว่าว่าด้วยการประชุม
สภาผู้แทนราษฎร เขาเขียนไว้ว่าไงรู้ไหมครับ
อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สภาผู้แทนราษฎร จึงตราข้อบังคับการประชุมของสภาผู้แทนราษฎร
ขึ้นไว้ดังต่อไปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอ่านมาตรา
ของรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย ให้ท่านประธานฟังชัดๆนะครับ
จะได้ทราบว่าทำไมถึงเป็นเหตุผลที่สำคัญ
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เขียนไว้อย่างนี้ครับท่านประธานครับ
สภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา มีอำนาจตราข้อบังคับการประชุม
เกี่ยวกับการเลือกและการปฏิบัติหน้าที่ของประธานสภา รองประธานสภา
เรื่องหรือกิจการอันเป็นหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมาธิการสามัญแต่ละชุด
การปฏิบัติหน้าที่และองค์ประชุมของคณะกรรมาธิการ
วิธีการประชุมการเสนอและพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
และร่างพระราชบัญญัติ การเสนอญัตติ การปรึกษา การอภิปราย การลงมติ การบันทึกการลงมติ
การเปิดเผยการลงมติ การตั้งกระทู้ถามต่างๆ และการเปิดอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจ
ผมขออนุญาตเรียนท่านประธานนะครับ จึงได้ออกเป็นระเบียบ ข้อบังคับของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งระเบียบการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ผมเรียนเป็นหลักสำคัญเลยนะครับว่า ไม่มีหมวดไหนเลยครับ
ที่เกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรี ผมเรียนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ถ้าท่านยังลงถ้าทุกท่านเห็นว่าการเสนอนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ เสนอซ้ำไม่ได้นะครับ
เมื่อมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปี สองพันห้าร้อยหก พฤษภาคม ปี สองพัน
ซึ่งเป็นอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ท่านจะเลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตราไหนครับ
ระเบียบข้อบังคับของท่านไม่มีเลยเขาไม่ได้อำนาจท่านไว้
จุดนี้เป็นสิ่งที่แสดงออกให้เห็นให้ชัดเจนว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีจะต้องเลือกตาม รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเท่านั้น
ประกอบกับมาตรรัฐธรรมนูญบทเฉพาะการ
ดังนั้นผมจึงขออนุญาตนำเรียนว่าการเสนอเลือกนายกรัฐมนตรีดังกล่าว ไม่ใช่ญัตติแต่อย่างใด

คตข้างหน้าหลังจากที่ ใช้ระเบียบของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งจะเป็นปัญหาติดตามมาในอนาคตข้างหน้า
เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วุฒิสภาจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไปแล้ว

ท่านประธานจะเห็นว่า รัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขียนไว้อย่างไร
ถ้ารัฐมนูลที่เขียนไว้ให้เสนอเป็นยติ
ผมเข้าใจว่าคณะที่จัดร่างเนี่ย ท่านมีความเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ
ท่านจะเห็นนะครับว่าถ้าท่านจะให้เสนอเป็นยติ ที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
เช่น มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เขียนไว้ชัดเจนนะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้า ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร มีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอญัตติ
ขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลหรือทั้งคณะ
เขียนไว้ชัดเจนครับ ในมาตรา
มาดูมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองอีกครับเขียนไว้อย่างชัดเจนครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรจะเข้าชื่อเพื่อเสนอญัตติขออภิปราย
ขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักซ้อม ข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีโดยไม่มีการลงมติครับ
ดังนั้นผมจึงเรียนว่า ถ้ารัฐธรรมนูญเขาเขียนกำหนดไว้ว่าจะเสนอเป็นยติ
ผมเข้าใจว่าผู้ร่างในขณะนั้น เข้าใจรัฐธรรมนูญเป็นอย่างดีครับ
เขียนไว้อย่างชัดเจนว่าต้องเสนอเป็นญัตติ แต่การเสนอรายชื่อผู้ การเสนอบุคคลสมควรดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็คือให้ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งไม่ใช่การเสนอเป็นญัตติแต่อย่างใด
จะสอดคล้องกับข้อบังคับของการประชุมรัฐสภาในมาตราหนึ่งร้อยในข้อหนึ่งร้อยสามสิบหกและหนึ่ง
ในการเลือกดังกล่าวนะครับ จึงขออนุญาตกราบเรียนท่านประธาน
เพื่อโปรดพิจารณาวินิจฉัย ในข้อ หนึ่งห้าหนึ่ง ว่า
ในการเสนอนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าจะมีการเสนอรายชื่อบุคคลเดิม
ซ้ำจะไม่เข้าข้อบังคับในข้อ สี่สิบเอ็ด ของวิธีการประชุมรัฐสภา
หรือการยื่นยัตติแต่อย่างใด
ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานรัฐสภาเป็นอย่างยิ่งครับ
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ท่านประธานครับ